โอ้โหรับมือกันไปนะคะพายุโพดุลถล่มอีสาน
ทำให้หลายพื้นที่นะคะเกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลัน
บางพื้นที่ก็เสาไฟฟ้าล้มบ้านดิฉันก็โดนด้วยคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวรายงานสภาพอากาศยามเช้ากันนะคะ
วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศเตือนเรื่องของพายุที่จะพาดผ่านทะเลจีนใต้เข้าสู่เกาะไหหลำนะคะ
ซึ่งแม้ว่าจะไม่โดนประเทศไทยโดยตรงแต่ว่าก็ส่งอิทธิพล
ส่งผลกระทบต่อภาคอีสานของบ้านเราเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นโพดุลผ่านไป
มันก็เป็นผลที่เกิดจากมรสุมประจำฤดูการที่พายุจะก่อตัวเกิดขึ้นได้บริเวณตอนบนของประเทศ
ก็ต้องอาศัยกำลังลมอาศัยความชื้นเพราะฉะนั้นมันก็จะดึงความชื้น
บริเวณทางแถบอันดามันก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นั่นแหละค่ะ
ให้มันมีกำลังแรงมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นส่งผลกระทบเอ่อ
โดยทั่วเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคเหนือภาคกลาง
รวมถึงภาคใต้เพราะฉะนั้นสังเกตจากโมเดลจำลองอากาศแล้วนะคะ
ก็จะทำให้เห็นกลุ่มฝนที่ปกคลุมหนาแน่นโดยเฉพาะตอนบนของประเทศ
แล้วก็ภาคเหนือเนี่ยมีโอกาสเกิดฝนได้ถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่เลยค่ะ
ส่วนภาคอีสานก็เช่นกันนะคะคุณผู้ชมฝนตกหนักไม่แพ้กัน
ร้อยละแปดสิบของพื้นที่มีเมฆมากแล้วก็มีฝนฟ้าขนองนะคะ
เฝ้าระวังกันตั้งแต่อีสานตอนบนลงไปถึงอีสานตอนล่างด้วย
ภาคกลางฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษ
แถบกาญจนบุรีราชบุรีอุทัยธานีภาคตะวันออกวันนี้ก็ตัวเลขสูงถึงร้อยละ
เจ็ดสิบเหมือนกันนะปราจีนบุรีจันทบุรีตราดยังคงเป็นจังหวัดที่เจอฝนชุ่มฉ่ำค่ะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่คลื่นสูงประมาณสองเมตร
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันมีคลื่นสูงมากหน่อย สองถึงสาม เมตรนะคะฝนฟ้าคะนองสูงถึงมากถึงแปด
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่
ก็ยังคงชุ่มฉ่ำกับอิทธิพลที่มาจากมรสุมต่างๆในช่วงนี้ด้วยนะคะ
ถ้าหากว่าพื้นที่ไหนได้รับปัญหามีผลกระทบเรื่องของฝนฟ้าขนองลงมา
อยู่ใต้ต้นมงต้นไม้เข้าบ้านปลอดภัยดีกว่า
ดิฉันไปเตรียมเสิร์ฟน้ำเจ้าที่เขาก่อน

แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาติดตามสภาพอากาศกันใหม่นะคะ